ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับได้กรุณาแถลงข่าวในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ

ท่านสื่อมวลชนที่ เคารพทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้ติดตามนะครับ
ข่าวสารที่ พวกเราให้ความสนใจนะครับและให้ความเป็นห่วงเป็นใย ก็พบ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์ ชาววิสิฐเสรีนะครับ
ในนามของผู้อำนวยการด้านบริหารและก็ผู้อำนวยการด้านการแพทย์นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ พยายามติดตาม
ในการที่หาข้อมูลหรือว่าติดต่อสอบถามกับ
วันนี้ก็เป็น วันที่ดีนะครับที่เราได้โอกาสนะครับจาก

ที่ที่ทีมแพทย์คงมาได้ทั้งหมดนะฮะแพทย์ที่ดูแลมันก็มีหลายท่าน
ท่านแรกผมขอแนะนำนะครับ อาจารย์วิสุทธิ์วิเวกาภิรัตน์นะครับ
อาจารย์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาวิทยาศาสตร์โรคหัวใจนะครับ
ก็เป็นหัวหน้าทีมคณะแพทย์ที่บริหารเด็กกายภาพที่อบรมซึ่งวันนี้
นี่เป็นตัวตัวแทนนะครับ ผมขอแถลงข้อมูลให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า
ทาง โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้รับการย้าย คุณพงษ์พัฒน์จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
ก็ต้องเรียกได้ว่า กระบวนการเนี่ยทางคุณแดงเนี่ยได้ดูแลคุณพงษ์พัฒน์เนี่ยอย่างดีมาก
ประสานประสานการเชื่อมต่อนะฮะ
หลังจากที่เราได้ ประเมินนะฮะ
ว่าพี่ออฟของเรานะฮะผมขออนุญาตใช้ว่าพี่ออฟของเรานะ
พี่อ้อมของพวกเรานี่ก็ก็มีอาการด้วย แขนและขาอ่อน
กว่านะฮะ แล้วก็เนื่องเนื่องจากว่าพี่อ้อมก็คงทำงานหนักช่วงนี้นะฮะหลาย
เรื่องเนี่ยก็เรื่องของความดันก็ดีต่างๆ
คะแนนทางเรื่องของพื้นที่ที่ออฟเป็นเนี่ยก็ได้อยู่ที่ระดับ สิบสี่ คะแนนถือว่าระดับปานกลาง
ระดับปานกลางในระดับต้นระดับปานกลางระดับรุนแรง
ทางแพทย์ก็ได้ใช้ เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าแนวทางที่ วินิจฉัยอย่างอย่างทันสมัยที่สุด
จากรามาธิบดีก็มากับประชุมกับทีมแพทย์เรา เราประชุมแล้วก็ร่วมวางแผนซึ่ง
พี่แดงเรานะกับครอบครัวอยู่ใกล้ชิด อยู่ในกระบวนการที่ร่วมตัดสินใจการรักษา
อย่าง อย่างเต็มเต็มที่ที่สุดนะครับ เราก็ตัดสินใจนะฮะก็ให้บริหารทางยานะฮะ
พบว่า จากการที่ได้กำลังใจนะฮะ
จาก คุณแดงและครอบครัวก็ดีเป็นครอบครัวที่น่ารัก
ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้กำลังใจคุณออฟแล้วตลอดจน มิตรสหาย
สำคมก็ให้กำลังใจต่างอย่างเงี้ยแต่การที่เราติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด
เนี่ยพบว่าการตอบสนองการรักษาของพี่ออฟเนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น
ตามลำดับเลยนะฮะ จริงๆพี่อ๊อฟก็อยากมาเจอพวกเรานะฮะ
แต่ว่าก็อยากให้พี่อ๊อฟได้ได้ได้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพิเศษแล้วนะฮะก็พยายามจะไปอยู่ด้วยกวนนะ
เพราะพี่อ๊อฟก็อยู่ห้องพิเศษปกตินะ ก็ พูดคุยกันอย่าง
สื่อสารกับพวกเราอย่างมีอย่างอย่างโอเคก็คิดถึงพวกเราทุกคน

เราก็ตกลงกันว่านะว่าทางแพทย์เนี่ยอยากให้พี่ออฟ
ที่ห้องพิเศษนะฮะในห้องพิเศษทั่วทั่วไป
อีกสักระยะหนึ่งนะครับ
พี่แดงครับขออนุญาตพี่แดงเล่าย้อนกลับไปที่นึงฮะตอนเกิดเหตุการณ์วันแรกอะครับเกิดอะไรขึ้นที่กอง
ก็จริงๆตัวแดงไม่ได้อยู่ในกองถ่าย เหตุเกิดในกองถ่าย กรงกรรมที่ หนองแขมสตูดิโอหนองแขมนะคะ ส่วนตัวแดงแดงอยู่ที่กองถ่ายของคุณ
ชุดาภา วันนั้นถ่ายแปดฉาก รับสิบโมง
แต่ว่าเหตุเกิดประมาณ สิบเอ็ดโมงเพราะลูกสาวอยู่กับพี่ออฟคือตอนนี้ลูกสาวจะไปทำงาน
บอกตั้งแต่เริ่มต้นกองเปิดจนถึง นั่นเลยค่ะทั้งวันเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
เดินกลับมาใช่ไหมลูก เดินกลับมาเขาก็บ่นบ่นกับทางทีมงานที่อยู่รอบๆตัวเขาบอกว่า ขาเขาไม่ค่อยมีแรง เหมือนเขาชาๆ
แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเป็นอะไรที่บานปลายอะไรเงี้ยก็
เขาก็ เอ่อเด็กเด็กที่อยู่ใกล้ๆเขาก็บอกว่าสงสัยขาดโพแทสเซียม คืออาจจะไม่ค่อยทานอาหาร
เนื่องจากจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยเขาก็จะออกกำลังเยอะแล้วก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยทานอาหาร
เขาจะไม่แบบครึ่งครึ่งกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้พอพอพอเขาบอกว่าเขาเหมือนมือไม่มีแรงก็ไปซื้อกล้วยมาให้เขากิน พอ
พอเขาวางกล้วยอะกล้วยมันตกจากมือ พอ
พอตกทุกคนก็คิดว่าเขาอะแกล้งเพราะเขาชอบเป็นคนเล่นเนาะ
ชอบแย่เล่นอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยเออไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้น
ก็เดินไปอีกนิดนึงก็ จะถึงมอนิเตอร์อยู่แล้วเขาก็ใช่ไหมลูกแม่ถูกไหม
น้องเสริมหน่อยก็ได้ ก็หันมา
บอกกับ ทาง เอ่อ
ธนากรนะคะว่าอืมไปละเหมือนขาแขนเขาไม่มีอะไรแล้วเขาก็หมดลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเดินไปพี่โอ๊ตเพราะว่าเราเป็น
ก็ อ่าอาอูก็รับตัวเราตอนที่เขาเซลงมา ใช่อันนี้เป็นความโชคดีนะคะที่อู่ธนากรวันนั้นเข้าไปแต่เช้า ส่วนใหญ่ก็จะไปดูพี่อ๊อฟ
ก็เอาเขามานั่งที่เก้าอี้แล้วเขาก็แผลลงไปเลยอย่างเงี้ย
แบบทิ้งตัวลงไปเลย แล้วบีก็บอกว่าเอองั้นเราไปหาหมอดีกว่า
ดูไม่ค่อยดีแล้วก็บีก็ไปสตาร์ทรถแล้วก็ถอยออกมา
นี่เขาก้าวไม่ขึ้น ก้าวไม่ขึ้นคือคือขึ้นขาเดียว
นั่นหมายความว่าซีกขวาของเขาอ่อนแรงมาก
พอไปถึงที่โรงพยาบาลหน้าหน้าหนองแขมนะคะ
ค่ะ ก็ คุณหมอก็เหมือนรู้เลยก็คือไม่
หาความไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นฉีดยาทันที

ตอนนั้นเวลาแดง เพิ่งแต่งหน้าเสร็จกำลังจะเข้าฉากแรก
แล้วก็เขาก็บอกว่าเออฉีดยาในภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ที่แบบว่าถ้าฉีดตรงนี้ทันอะมันจะโอเค
เราก็ ฉีดไปเสร็จแล้วพอแดงเขา
ฉาก เลขาแดงอะวิ่งเข้ามาบอกกลางฉากเลยว่าคือทุกอย่างเงียบหมดแล้ว
นั่นก็คือเรียนสบายใจระดับหนึ่งเพราะเราคุยคุยกับคนที่เป็นหมอ
ที่เป็นคนรู้จักกันเขาก็บอกว่าถ้าฉีดตรงเนี้ย
เดินเช้าก็เป็นปกติ แต่ทีนี้เนี่ย ถูกแจ้งโดยคุณหมอเข้ามา
ตอนที่อยู่ในฉากเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ่อตอนเนี้ยเหมือน
เอ่ออาการมันไม่ไม่ได้ดีขึ้นหมายถึงว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้รับยาอะไร
อันนี้แดงไม่ทราบในในในแง่ของ
ขั้นตอนนะ ก็ เอ่อ ก็เลยแนะนำแนะนำว่าให้เข้า
Search แล้วแกก็ถามว่าแดงจะเอาโรงพยาบาลอะไร
แดงก็เลือกไปสามโรงพยาบาลซึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีบำรุงราษฎร์อยู่ ซึ่งเอ่อเอ่อ คุณหมอก็แจ้งมาว่าทางบำรุงราษฎร์เนี่ยตอบรับเร็วมากแล้วก็แบบพร้อมมาก
แดงก็บอกเลือกบำรุงราษฎร์เขาก็ตอนแรกเราจะให้ส่ง ambulance ไป
จากบำรุงราษฎร์ยังบอกว่าขอ ambulance จากตรงนั้นไปเลยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะช้าก็เลย ไป
ด้วยเพื่อนๆผู้จัดหรือว่ามีหลายคนที่มาถึงก่อน
เช่นน้องดาหทัยรัตน์แล้วก็คุณจิ๋มยุฉัตร
มาถึงก่อนเลย มีหนุ่มกฤษ
แล้วเสร็จแล้ว พอมาถึงปั๊บเนี่ย
ก็ก็เข้าไปประชุมเลยค่ะคือมีหลักการมีขั้นตอน
ทุกอย่างชัดเจน แล้วไม่มีการ spoil ไม่มีการดราม่า
คือคุณหมออธิบายตั้งแต่คุณหมอคนแรก
ไม่ได้ อ่าอาจารย์ศิริราค่ะเอ่อก็มารับเคสเลยว่าถ้าเหมือนทำสแกนออกมาแล้วเนี่ย อาจารย์ศิริ
ถ้าเป็นอยู่ในเส้นเลือดใหญ่อะก็สามารถจะลากใช้วิธีลากออกมาได้
แต่ว่าอันนี้ฟังจากคุณหมอนะคะ แต่พอสแกนออกมาแล้ว
จะอยู่ที่เส้นเลือดฝอยเล็กมากแล้วอยู่ลึกมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อก็เลยก็เลยทำการตรงนั้นไม่ได้
ทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนแผนการรักษา
ก็ก็เลยกลายเป็น กลายเป็นว่าเอ่อ รักษาได้ยากอย่างนี้นะคะ
ก็ก็ดำเนินการต่อ ก็เข้า ไอ
อยู่ค่ะ พี่แดงครับตอนพี่แดงไปเจอพี่ออฟครั้งแรกสภาพอาการลักษณะพี่ออฟเป็นไงบ้างครับ
เอ่อ ตอนนั้นเขาก็แค่ลืมตามามอง
ที่ที่ ไอ ซี ยู แสดงว่าตอนตอนที่ transfer มาก็มีน้องมากับพี่ออฟด้วย
น้องนั่ง เป็นไงเป็นไงบ้างครับตอนอยู่ในรถพยาบาล อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง ไม่ได้หันไปมองข้างหลังตั้งแต่น้องอยู่ข้างหน้า ก็เลยไม่ได้ทราบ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

อาหารมาส่งให้มาให้กำลังใจตลอดเวลาค่ะและโดยเฉพาะความอบอุ่นที่ได้รับจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นี่ต้องขอบคุณคุณหมอทุกท่านจริงๆค่ะเพราะตั้งแต่แดงเข้ามาเนี่ยแดงได้รับการอธิบายชี้แจงอย่างชัดเจนในทุกๆวันและในทุกๆเวลาด้วยคือคุณหมอจะทำงาน
ค่อยไป เป็นขั้นตอน แล้วก็จะบอกเราด้วยความเป็นจริง ค่ะ
ว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงเราต้องรับมือยังไง ประมาณนี้ค่ะ
ช่วงช่วงที่พี่แดงหนักใจที่สุดตอนครั้งแรกที่รับรู้ที่รู้ว่าเลือดเกิดจากโรคอะไรอะไรยังไงคืออะไร ครั้งแรก ที่
พอเริ่มรับรู้ว่าพี่ออฟ วูบไปเลย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเรียกมาได้เร็วคือสติ เราจะไม่มานั่งร้องไห้ฟูมฟาย
เราจะบอกตัวเองว่า ในเมื่อเขาอ่อนแรงเราต้องเข้มแข็ง
แล้วเราก็จะจับมือเขาแล้วบอกเขาว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ฉันจะยืนข้างเธอ และฉันจะอยู่กับเธอ
เธอไม่ต้องกังวลเรื่องว่า คือเขาจะเป็นคนกังวลว่า
คนอื่นต้องมาลำบากเพราะเขาทำไมฉันถึงดูแลเธอไม่ได้
อันนั้นคือนิสัยพี่ออฟ แต่วันเนี้ย คุณดูแลเรามาเยอะละ
เราจะดูแลคุณด้วยเต็มกำลังที่เรามี
และแดงบอกเลยว่าจิตใจออฟอะแข็งแรงมากนะเวลานี้
แล้วเราก็แข็งแรงด้วยคือเราจะไปด้วยกัน
แล้ว แนนคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นการบั่นทอนร่างกายเขา
ในสุขภาพเขาที่ จิตใจเขามาร่างกายเขาก็ต้องดีค่ะ ไปทางคุณหมอหน่อย เรื่องขั้นตอนการรักษาหลังจากรับตัวคุณออฟพงษ์พัฒน์มาจาก
โรงพยาบาลเลยนะเป็นอะไร ผม นายแพทย์วิสุทธิ์นะครับ ปิ่น
หัวหน้าคณะแพทย์ที่ดูแลคุณพงษ์พัฒน์ขออนุญาตตอบคำถามนี้นะครับ
อย่างที่ ท่านอาจารย์สมศักดิ์ได้กล่าวมาตอนแรก
เป็นข้อสรุปที่ ถูกต้องที่สุดคือ
พอท่านมาถึง เราได้ทำการตรวจเพิ่มเติมด้วย
พบว่ากระทบกระเทือนต่อคุณพงษ์พัฒน์ในการป่วยครั้งนี้
ซึ่ง เราไม่รู้ว่าในแผนการรักษา
คงจะไม่ใช่เป็นการ ใช้หัตถการอะไรเข้าไปรักษา
ต้อง การรักษาบริการ
ปรับความเสี่ยงต่

เริ่มต้นเลยสิ่งแรกที่เราทำคือ
ส่งให้พักผ่อนเต็มที่ เราควบคุมความดัน
แลในระยะสั้นระยะเฉียบพลันที่สุด
เรา ควบคุมทุกอย่าง
เข้าที่แล้วเนี่ย พอในระยะต่อมา
ยะกลางเนี่ย เรา เพิ่มความเข้มข้นในการควบคุมความดัน
เราเริ่มทำกายภาพในการ พูด ในการกลืน
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราพบเนี่ย
เป็นที่น่าพอใจเพราะเราเห็นการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับในช่วงเวลาที่โรงพักอยู่เนี่ย
แปด วันเนี่ยมันเห็นการพัฒนาต่อเนื่องทุกวัน
มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทุกวัน
มันมีถอยหลังหน่อยเดินหน้าเยอะ
ของพวกเราเนี่ย ผมคิดว่าการพัฒนาที่เราเห็นนั้น น่าจะพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ หลังจากนี้พี่ออฟต้อง
ทำอะไรบ้างครับแบบในอยู่ในทางทีมแพทย์ยังไงบ้าง
ต้องกายภาพบำบัดตอนไหนแล้วก็ออกโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่
การฟื้นฟูด้วยการทำกายภาพ

ฟังว่า ตอนนี้ทุกอย่างถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรง
ข้อไม่ยึดติด เมื่อสมองทำงานได้เต็มที่ สิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาทำงานได้ ดีเหมือนเดิม
มได้ อาจจะไม่เหมือนเดิมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นแค่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทุกอย่างที่กลับมาเป็นทุกอย่างที่ดีที่สุดที่เราต้องการใช่ไหม
นะ สิ่งที่เราทำ ก็พยายามทำให้ทุกอย่างพร้อม
ที่จะให้คุณพงษ์พัฒน์เนี่ยสามารถที่จะฟื้นได้เต็มที่
ก็อย่างที่คุณแดงได้เรียนพวกเราว่า เราพยายามให้กำลังใจจริงๆ
เพื่อนๆและข่าวต่างๆที่ให้กำลังใจมาเนี่ย
ผมว่าเป็นสิ่งซึ่งทำให้คุณพงษ์พัฒน์นี่มีกำลังใจ
แล้วผมเรียนให้ทราบเลยคุณสุภาพเข้มแข็งจริงๆ
คนไข้ส่วนใหญ่ที่มีภาวะอย่างนี้ผมก็จะ
ซึมเศร้าจนหมดกำลังใจหมดแล้ว
ซึ่งไม่มีเกิดขึ้นคุณปกปักคุณปกปัก
เข้มแข็งจริงๆนะอย่างที่คุณแบงค์พูดเข้มแข็งดีมาก
ซึ่งต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ

องนะครับหลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องความคิดความอ่านของพี่ออมแต่นี่ทางทีมแพทย์มีอะไร ชี้แจงเพิ่มเติม
ผม เท่าที่ดูคุณพงษ์พัฒน์และกับทีมคิดว่าคงคิดเหมือนกันคือ
คุณพัฒน์ทุกอ่านทุกอย่างเป็นปกติ เมื่อวานผมคุยกับท่าน เรื่องลูกชายท่าน
ก็ได้ให้คำแนะนำอะไรนิดหน่อยท่านยังถามเลยคุณหมอมีอะไรช่วยแนะนำด้วยนะครับ อืม

การพูดอาจจะยังไม่คล่องนะฮะ ต้องต้องดูการพัฒนาถ้าผมพูดกลับไป
ครั้งแรก คุณพงษ์พัฒน์ พูดได้ น้อยมาก
แต่บางทีนึกออกพูดไม่ออก ตอนนี้นึกปั๊บพูดออกเลย
แต่ว่ายังไม่ชัดแค่นั้นเองนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวฟื้นฟูแล้ว
คือ อย่างนี้นะฮะ ฐานะที่ผมได้ ได้ใกล้ชิดนะฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ฮะผมถามว่าพี่อ๊อฟ นักข่าวมา
ปรากฏว่าพูดคุยเนี่ย recall นะหรือว่าเรื่องในเดิมๆโอ้โห พูดเป๊ะเลย
ฉากละครแต่ละฉากที่พี่ออสแสดงเป็นซินแสอะไรต่างๆนะภาพยนตร์ที่ผมชอบดูเนี่ยเป๊ะเลยอธิบายเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นาคีเป็น
ผมคิดว่าพี่อ๊อฟเขาให้กำลังใจผมเห็นตอนที่ทำทหารผ้าใหม่เนี่ย

หยอกล้อกันโดยเฉพาะ ลูกชายเนี่ย
เป็นภาพที่ผมว่ามีความสุขผมเองก็มีลูกชาย
โอ้โหผมว่าในเรื่องตรงนี้นะในเรื่องของเรื่องของการพัฒนาด้านนี้เนี่ยเรื่องความจำความคิดอ่านเนี่ยผมว่า
เป๊ะอะ จำได้เป๊ะเลยแล้วผมก็ได้
ยังยังมีโอกาสสอนในเรื่องของ
แนวคิดในการกำกับหนังด้วยนะ

จริงๆขั้นตอนนี้แล้วแต่ความพร้อมของผู้รับบริการ
ความพร้อมแต่ละพร้อมของครอบครัวต่างๆแต่ง
ต่างๆเนี่ยก็ไปปรึกษาทางพี่แดงว่าไอ้
อะไรที่ดีให้กับประเทศที่คุณภาพที่ดีที่สุด
เราก็มั่นใจนะทางทีมแพทย์เราเนี่ยทุกคนเนี่ย
ตลอดจนพี่พงษ์พัฒน์เนี่ย เราให้เต็มด้วยหัวใจจริงๆ

เป็นผู้ชายที่เข้มแข็งนะ
ผมว่า บางทีแววตาที่มองเราเนี่ยเขาให้กำลังใจพวกเรา
ที่เราช่วยกันดูรักษาแล้วก็ให้กำลังใจครอบ
ครัวเนี่ย เป็นครอบครัวที่น่ารัก เป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับ
พี่แดงเองแล้วก็ น้องๆทั้งสองคนนะ
น่ารักครับ แล้วก็ผมว่าเป็นทิศทางที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะผม

อีกไม่นานนะพี่พี่คงมานั่งมอนิเตอร์นะพี่นะ
ในในกองถ่ายได้จอมอนิเตอร์ผมไม่ทราบเป็นยังไง
ที่เขาชวนว่าคุณหมอไปดูเลยดิหนองแขมอะไรเงี้ย
เดินตามมาดูว่าพี่ผมกล้าทำงานยังไง ขอบคุณครับ
ออนุญาตถามพี่แดนหน่อยครับ ในส่วนงานของพี่ออฟ
อย่างภาพยนตร์นาคีเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลต่อไปครับ
ตอนนี้เนี่ย นาคีสองนะคะ ครับ
จะ วางโปรแกรมที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะของปีนี้ ซึ่งทุกอย่าง
ยังยังดำเนินการตามเดิมแผนเดิม
ก็คือไปคุยกับเขาว่าคุณอาพิบูล
ก็ถามเหมือนกันว่าเอายังไงเราเราก็ไปถามเขา

ถามเขาก่อนแล้วให้เขารับมือ

แดงจะบอกเขาตลอดให้สื่อ

กันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบ
ขอบคุณครับ
นาคีสองก็ก็ดำเนินการเหมือนเดิมโดย Search Entertainment แล้วก็จะทำการ
เป็นเรื่องของการตลาดในใน part หลังเนี่ยนะคะแล้วก็
เรื่อง ซี จี อะไรก็ ใกล้เสร็จกันทีค่ะ เรียบร้อย ยังอยู่ใน timing เดิมใช่ไหมคือกำหนดฉายอะไรยังยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเลยค่ะเป็น สิบแปด ตุลาคม ในส่วนของเรื่องกรุงกรรมล่ะฮะเป็นยังไงละครกรุงกรรมตอนนี้เหลืออีกประมาณ
ยี่สิบผืนประมาณโดยประมาณนะคะเพราะว่าเรื่องนี้
จริงๆปกติต้องปิดไปแล้วแต่ก็จะทำการ
ก็ ใกล้เสร็จเป็น ยังอยู่ใน timing เดิม

เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆปกติต้องปิดไปแล้ว
แต่เรื่องนี้ยาวกว่าปกติ

สิบเจ็ด ตอน ซึ่งปกติละครเราจะมี ยี่สิบสี่ ตอน
ตอนนี้ใช้คิวไป แปดสิบแปด นะ

เราเราจะปิดให้ได้ที่
ร้อยสิบ คิว เพราะฉะนั้นเราเหลืออีกน้อยมาก
ซึ่งตรงเนี้ยอู๋ก็ได้ทำงานต่อ
แล้วออฟเนี่ยเขาจะเป็นคนที่
พอเขาว่างเขาจะมานั่งทำการบ้านอยู่ในบทของเขา
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการสื่อสารกันทางบทของพี่ออฟ อืม
ค่ะแล้วก็จากทีมงานใกล้ชิดเนี่ย
เขาได้เหมือน read through ทั้งหมดของบทไว้แล้ว

เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมทำงาน

ปกติพี่อ๊อฟก็จะเป็นคนแหย่นู่นนี่เสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวเองก็ต้องรู้ ตัวพี่ออฟยังเขายังมีห่วงงานอยู่

เจมจิมาเขาก็เรียกเจมจิเขาก็บอกว่า

ฉากที่อีย้อยตบกับอีเรนู
อีเรณูตกกับอีพิไลเป็นยังไงให้เล่าให้ฟัง
เบลล่าก็เหมือนรับปากว่าพี่ออฟไม่ต้องกลัวนะป๋าไม่ต้องกลัว
ว่า หนูจะเล่นให้สุดชีวิตและสุดแบบหัวใจที่หนูทำได้
แล้วก็เอาคลิปมาให้เขาดู คือใคร อยากจะฝากอะไรก็คือให้ อ๋อ
ส่งมา พี่แดงยังเป็นห่วงไหมฮะเหมือนพี่ออฟยังห่วงงานตลอดเวลา
มีการให้ เบาๆงานพักผ่อนก่อน พักผ่อนไม่เต็มที่อะไร
แดงบอกเขาว่าให้คิดวันต่อวันไม่ต้องไปคิดค่านี้ช็อต
ก็คือคิดวันนี้ที่คุณจะทำตัวเองให้มันแข็งแรงถ้าคุณยัง
ไม่แข็งแรงเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้แน่
แต่คิดว่าหลังจากนี้ก็คงให้เขาเบางานลงค่ะ
อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้อูให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดำเนินการกันยังไง ส่วนส่วนตัวพี่แดงอยากให้พี่
แดงแดงว่าอยากอยู่ที่นี่แดงรู้สึกอบอุ่น
ถึงการทำงานของพยาบาลนะคะอันนี้แบบเน้นเลยว่า
แดงไม่ค่อยเคยเห็น ลักษณะของกลุ่ม ทีมที่ ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ทำงานเหมือนเป็นญาติของตัวเอง
และทำงานด้วยหัวใจ
เพราะว่าเราทำงานทุกชิ้นของเราเราก็ทำด้วยหัวใจ
ได้มันถึงมีจิตวิญญาณ
กับการอยู่ด้วยหน้าที่อะมันต่างกันมาก
เพราะฉะนั้นพยาบาลหรือแพทย์ที่เนี่ยทำงานด้วยหัวใจ
นั่นก็จะทุ่มเทแล้วเราวางใจมาก
เบนก็บอกอ๋อเราเจอหมอที่ดีทีมหมอที่ดี
นั้นเขาประชุมกันตลอดเวลาพูดคุยตลอดเวลา
หรับสุขภาพร่างกายแดงขอมอบให้กับทางทีมแพทย์ที่

ก็ทางทางเราจะเยียวยาของเรื่องจิตใจ ของออฟ

ใจมาร่างกายก็มาเลยค่ะ
พูดวันแรกตอนอยู่ใน ไอ ซี ยู คือเขาเป็นคนที่ชอบอิสระ
เขาไม่ชอบให้อะไรมาตรึงเขา
มีสายนู่นนี่เขาก็จะสะบัดสะบัด

กับหมอเขาจะตะกายเหมือนตะกายว่าเธอออกเข้ามาคุยกับฉัน เข้ามาคุยฉันรับรู้ด้วย
เนี่ยค่ะวันนั้นที่คุณหมอวิสุทธ์คุยแล้วคุณหมอบอกกังวลละเราเข้าไปคุยข้างในดีกว่า
จะได้เรื่องของจิตใจจะได้ไม่มีอะไร
ตอนนั้นคือเขาก็คงยังไม่มั่นใจว่า เขามีความอันตรายหรือ มีอาการที่ไม่โอเค
ไปกว่าที่เขาเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่พี่แดงบอกว่าเหมือนจะให้เพลาๆงานลงนะคะแต่ไม่ถึงขั้นวางมือใช่ไหมคะคุณแฟน
วางมือคงไม่ได้ค่ะเพราะว่า ออฟเป็นคนที่อยู่กับงานมาทั้งชีวิต
จริงเราก็มีเวลา retire นะคะชีวิตเราทุกคนนะคะมนุษย์ทำงานต้องมีเวลา
Retire และพักผ่อน เราเคยกำหนดกับตัวเราเองเหมือนกันว่
เราจะส่งต่อให้ลูกเมื่อไหร่ มันมันถึงเวลาเขาหรือยังก็พอดีลูกก็เพิ่งจบมา
เขาก็ก็หันไปเขาก็บอกว่าเออตอนนี้เขาก็คงไม่ได้เรียนต่อแล้ว
ตอนแรกว่าจะไปเรียนต่อแต่ว่าวันเนี้ยพอเป็นอย่างนี้
ลูกต้องรีบเรียนรู้ให้เร็ว แล้วมันถึงเวลาของลูกแล้วที่จะลุกขึ้นมา
เหมือนแข็งแรงได้เท่ากับพ่อ
กับสภาพจิตใจของตัวพี่แดงเองเป็นไงบ้างครับตอนนี้
น้องถามอีกทีได้ไหมครับ ไม่อยากตอบผิดนะเดี๋ยว
ณ ตอนนี้อาการโดยรวมของพี่อ๊อฟถือว่าหายห่วงไม่มี
นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวคนฟังผมแล้วจะเข้าใจผิดผมถามอาการตอนนี้เนี่ยถือว่าหายป่วยหรือยัง
แล้วก็ปลอดภัยหรือยังคำว่าปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนครับ
ดีกว่าวันแรกอย่างมากมายปลอดภัยแน่นอนสบายใจได้
เรื่องหายป่วยยังไม่หายป่วยเต็มที่ เพราะยังมีความจำเป็นที่ต้องทำกายภาพฟื้นฟูร่างกาย
เพราะในคำจำกัดความของผมคือถ้าหายป่วยคือ คุณพงษ์พัฒน์ต้องไปกำกับการ
แสดงเหมือนปกติ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ครับ พี่แดงคะ มีอะไร ตอนนี้ ตอนนี้พี่ออฟ ตอนนี้พี่ออฟสามารถเดินได้ไหมครับ หรือว่ายังกล้ามเนื้อปวด
ยังทำกายภาพบำบัดไม่ยังไม่สามารถเดินได้

ต้องเครื่องเครื่องพยุงอยู่ ถ้าทำกายภาพต้องใช้

พี่แดงมีอะไรจะขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับ

ของพี่ออม มาตลอด ก็อยาก
ขอบคุณผ่านสื่อนะคะว่า

แบมบอกทุกครั้งที่มีมีอะไร

ค่ะ แล้วก็

โอเค

ขอบคุณครับ เดี๋ยว คุณหมอ